มาดูทางฝั่งของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา

วันนี้ไปลงพื้นที่จังหวัดลำพูน
แต่ก็มีคำถามที่ต้องตอบคำถามนักข่าว
นอกจากเรื่องสี่รัฐมนตรีที่ไปเปิดตัว
ทำงานทางการเมืองกับพักพลังประชารัฐแล้วเนี่ย
ก็คือเรื่องพักพลังประชารัฐที่เป็นพักการเมืองที่ตั้งขึ้นใหม่
แล้วมีรัฐมนตรีในรัฐบาลไปร่วมอยู่ด้วยสี่คน
เป็นกรรมการบริหารพักเป็นหัวหน้าพักเนี่ย
เอ๊ะชื่อไปเหมือนโครงการประชารัฐของรัฐบาลเลย

วันนี้พลเอกประยุทธ์เดินทางไปจังหวัดลำพูนนะครับ
ไปติดตามความคืบหน้าโครงการไทยเที่ยวไทย

ก็ไป ลงพื้นที่หลายที่ครับ
ก็พบปะประชาชนในพื้นที่ด้วยนะครับ
ก็เลยได้ตอบคำถามแล้วก็มีการพูดคุยกับชาวจังหวัดลำพูนนะฮะ
โดยพลเอกประยุทธ์บอกว่าหากการเลือกตั้งสอสอเกิดขึ้น
ก็เชื่อได้เลยว่าเมื่อถึงเวลานั้น
จะมีคนคอยหาประวัติของตัวเองเนี่ย

ทั้งที่ตัวเองก็รู้ประวัติของตัวเองดี
แต่ก็ขอให้ประชาชนหนักแน่นนะครับ
พร้อมกับยืนยันว่าโครงการประชารัฐ
ไม่ใช่การหาเสียงทางการเมือง

แล้วก็ทิ้งท้ายขอความรักเป็นภาษาเหนือด้วยนะ

แต่ท่านฟัง หมายว่าใคร
ทำมาไม่รู้ ไม่ปล่อยไป อะไรต้องต้องทำสัญญาไม่ทำไม่ทำไม่ทำซื้อซื้อเวลามาเรื่อยๆถึงเวลาวันนี้มันมากองอยู่ตรงเนี้ย นะแล้วให้ผมทำไงผมไม่แก้พอแก้ไปก็ไม่ถูกใจเป็นภาระเข้าอีก

ข้างหน้าเข้าใจไหม นะโอเคนะครับ หน้ามืดแล้วมา เราจะทำไงให้เกิดความแตกต่างสร้าง story ให้ได้
สร้าง story นะสร้างเรื่องราวให้ได้มันก็จะแข่งขันกันได้
นะจ๊ะ นะ รักลุงตู่รักน้อยๆแต่รักเมินเมิน
เป็นภาษาเหนือ นายกลุงตู่ก็ยืนยันนะครับว่า
โครงการประชารัฐของรัฐบาลกับพักพลังประชารัฐไม่เกี่ยวข้องกัน
ชื่อมันอาจจะคล้ายกันนะฮะส่วนเรื่องของรัฐมนตรีที่ไปเปิดตัว
อยู่ในพักพลังประชารัฐวันนี้ การลงพื้นที่ต่างจังหวัดเนี่ย
ไม่มีสี่รัฐมนตรีที่ไปทำงานในพักพลังประชารัฐเดินทางไปด้วยเลยนะครับ
แต่ก็มีคำถามว่าเอ๊ะแล้วจะยังสามารถลงพื้นที่ได้ไหม
คือคือท่านไม่ไปเองแต่ถ้าจะลงพื้นที่เนี่ยไปได้ไหม
อาจารย์วิศนุเครืองามรองน้ำมนตรีฝ่ายกฎหมายนะครับบอก
ว่าความจริงแล้วก็ลงพื้นที่ร่วมกับนายกในเวลาราชการได้นะ
ถ้าไม่ได้ไปหาเสียงถ้าไปทำงานของรัฐบาล
เมื่อมีหน้าที่ถ้าไม่ทำเนี่ยในมุมกลับกันจะถูกฟ้องว่าบกพร่องได้นะ
เมื่อปฏิบัติก็อาจจะถูกมองว่าไปหาเสียงอีก
เพราะฉะนั้นก็แล้วแต่ลักษณะงานก็แล้วกันอาจารย์วิศนุบอก
แต่คนก็มองว่ามันจะเป็นข้อได้เปรียบหรือเปล่าไง
เพราะว่าขณะปฏิบัติหน้าที่อยู่ก็มีโอกาสลงพื้นที่พบปะประชาชน
ในขณะที่พักอื่นคอสชเขายังไม่ปลดล็อกทางการเมืองเลยไง
ทำกิจกรรมอะไรหาเสียงมันยังไม่ได้ไง

รัฐมนตรีหรือว่าบรรดาผู้ที่อยู่รัฐบาลแล้วอยู่กับพักพลังประชารัฐ
เขาก็จะรู้ตัวว่าเขาควรจะอยู่ได้ถึงเมื่อไหร่อะไรยังไง
ทีนี้เนี่ยมันก็มีความเคลื่อนไหวของคุณสุเทพเทือกสุบรรณนะคะคน
จัดตั้งพักรวมพลังประชาชาติไทย
มีการลงพื้นที่ที่เขตบึงกลุ่มไปตั้งโต๊ะหาสมาชิก
ทั้งที่ตอนนี้คอสชยังไม่ได้ปลดล็อก

นักข่าวก็เลยไปถามพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมว่า
ทำแบบนี้ได้ไหมผิดไหม
พลเอกประวิทย์บอกว่าต้องไปถามกรกตที่เขามีหน้าที่ดูแลว่าทำได้หรือเปล่า
ถ้าได้ก็ได้ถ้าไม่ได้ก็จบ

แล้วก็ยังมีอีกประเด็นนึงที่ถามกันมาตลอดนะคะว่าการเลือกตั้งจะเลื่อนหรือเปล่า
พลเอกประวิทย์อาจารย์วิษณุรองนายกก็พูดตรงกันว่าเป็นไปตามรถแมพ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ปีหน้านะคะ

ก็ทั้งหมดก็บอกว่ามันก็ไม่เห็นจะมีปัจจัยอะไรที่ทำให้การเลือกตั้งจะต้องเลื่อนออกไปนะคะ
อ่า แม่ก็ คึกคักดีเหมือนกันการเมืองช่วงนี้นะครับ